นี่เรามาพูดคุยกันบ้างนะครับว่าตอนนี้ห้าผู้สมัครที่เหลือเพียงแค่สี่
จากล่าสุดนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

ที่จอภาพเนี่ยก็คือสองตัวเต็งที่สู้กันตอนนี้หลายคนก็บอกเขาอยู่แล้วนะครับ
ทั้งสองคนมีฐานเสียงในโซนเอเชียกับโซนยุโรปอยู่
นั้นต้องขอคะแนนเสียงจากอีกแต่ละโซนว่าจะมีการเทคะแนนออกมาอย่างไรนะครับ
คะแนนเสียงนะครับเกินครึ่งนั่นก็คือหนึ่งร้อย
ดังนั้นสองคนนี้มีการคาดการณ์ว่าจะได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ คะแนน
นั่นทำให้อาจจะต้องดีการ์กันในรอบที่๒
ถูกต้องครับดังนั้นเนี่ยถ้าคะแนนมันตกประมาณสักร้อยกว่าประมาณร้อยห้าเสียง
ก็จะทำให้การเลือกตั้งต้องมีในรอบที่สองเกิดขึ้น

ต้องติดตามกันต่อนะครับนอกจากนี้สองคนแล้วครับ
ในบรรดาตัวแทนทั้งหมดที่มาลงสมัครในครั้งนี้
ก็ยังมีอีกสามคนนะครับที่ต้องติดตามก็คือเจ้าชาย
ซึ่งปัจจัยนะครับที่น่าจะทำให้เกิดการพลิกผันในการเลือกตั้งประธานฟีฟ่าในครั้งนี้ก็มีอยู่ สาม ปัจจัยนะครับ
ปัจจัยแรกไปดูที่ สิบเอ็ด เสียงจากโซนโอเชียเนียก็คือในประเทศและก็หมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองครับ
นี่คือจะเป็น สิบเอ็ด เสียงสำคัญที่น่าจะทำให้เกิดความแตกต่าง ระหว่างสองตัวเต็งที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับครับ
ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด เสียงนี้ยังไม่มีแหล่งข่าวที่ไหนนะครับยืนยันว่าพวกเขานั้นตัดสินใจเลือกใครแล้วโดย ห้า ผู้สมัครแล้วก็ตอนนี้เหลือ สี่ นะครับ
มีโอกาสในการแสดงวิสัยทัศน์ในคืนก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งตอนนี้กำลังกำลังแสดงวิสัยทัศน์กันอยู่นะครับ ครับ
นโยบายของผู้สมัครนะครับเรารวมมาให้ดูนะครับว่าความน่าสนใจของแต่ละคนนั้น
คืออะไรครับชิซามานบินิบราฮิมอาคาลิฟา
แยกฝ่ายการเงินออกจากงานฟุตบอลนี่คือนโยบายเด็ดของเขานะครับ
ส่วนจานี่อินฟานติโนจะเพิ่มทีมในบอลโลกเป็น สี่สิบ ทีม
เจ้าชายอารีบินอาฮุเซนนะครับปฏิรูปองค์กรกรอบกู้ชื่อเสียงของฟีฟ่า
เชอโรมชองเปล่าครับเพิ่มจำนวนชาติของสมาชิกในฟีฟ่า
และโตเกียวเชสวาเล่นะครับที่ถอนตัวออกไปนั้น
จะให้มีสปอนเซอร์ค่าหน้าอกเสื้อทีมชาติครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการชี้วัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ก็คือคนนี้เลยเจ้าชายอารีบินอัลฮุเซนครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเสียงสำคัญมากจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหัวโจกสำคัญเลยครับ
และน่าจะมีอิทธิพลในการดึงคะแนนเสียงของชาติอื่นมาด้วยนะครับ
ซึ่งหากไม่ชนะการเลือกตั้งในรอบแรกนะครับแล้วก็มีการถอนตัวแบบนี้แล้วอาจจะมีการสวิงคะแนนหรือการเทคะแนนไปให้กับตัวเต็งในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
จนอาจจะทำให้ชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ